อยู่ก็มีชายคุ้มคลั่งบุกเข้ามาที่ร้านขายของชำแห่งนี้นะครับ
มาพังข้าวของมาถีบประตูห้องน้ำเสียหาย
เจ้าของร้านขายของชำผู้ชายนะคุณนะ
ฮึดฮึดที่จะไปสู้ไปแย่งมีด

แต่ปรากฏชายคุ้มครั่งกัดแขนซะเลย
งับแขนซะเลยให้คุณผู้ชมมาดูเหตุนี้
ตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องไประงับเหตุการณ์นะฮะ

เพราะก่อนหน้านั้นโอ้โหเขาคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับ

บุญสืบเฉลิมศรีรองสารวัตรปราบปรามของสพบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ย
ต้องนำสมัครพักพวกใช้อุปกรณ์เหล็กง่ามแบบนี้ในการกดตัวไว้นะฮะ
แล้วก็มีหน่วยกู้ชีพของอบตป่าขะนะฮะนำกำลังเข้าระงับเหตุนะครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านขายของชำและชาวบ้านเขาแจ้งมา
ละวาดฮะถือมีดเข้าไปในร้านค้าขายของชำร้านนี้
ตำบลป่าขะอำเภอบ้านนานะครับ
ทีนี้เจ้าของร้านก็ฮึดสู้เลยฮะ
เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็คือนางนิตยาพุ่มสวัยแล้วก็นายสมพงศ์พุ่มสวัย
อายุเยอะแล้วนะคุณนะคุณตากับคุณยายเนี่ยคุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว

คือคุณตากำลังนั่งดูทีวีอยู่กับลูกชาย
ส่วนสามีเข้าห้องนอนแล้ว

ผู้ก่อเหตุก็คือนายอุ้ยอายุยี่สิบห้าปี

โวยวายบอกมีคนจะมาทำร้ายเขามีคนไล่ฆ่าเขา
ทีนี้ครับตัวของคุณยายนิตยา

ว่ามีคนบุกเข้ามาในร้านก็ตอนแรกจะช่วยนะ

เดินออกไปดูไม่เห็นมีใครตามนายอุ้ยมาเลย
แต่ปรากฏว่าแป๊บหนึ่งนายอุ้ยเอะอะโวยวาย
ถีบประตูห้องน้ำของร้านขายของชำพังเสียหายนะครับ
ทีนี้คุณตาสมพงศ์ซึ่งตอนแรกเข้าห้องนอนและได้ยินเสียง

มาช่วยลูกชายแย่งมีดจากผู้ก่อเหตุได้
แต่ว่าคุณตาสมพงศ์ก็พลาดท่าครับ
ถูกนายอุ้ยหนุ่มคุ้มคลั่งกัดที่แขนขวา

คุณดูสิงับเข้าตรงนี้เลย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัย
ก็มาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะฮะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมาสำรวจตรวจสอบภายในนี่ภายในร้านขายของชำ

และพอนำตัวของนายอุ้ยไปที่สพบ้านนา

ปรากฏว่าถามว่านายอุ้ยเนี่ยคุณนะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนากลางดึกเลย
ให้หมอฉีดยาระงับประสาทต่อไปนะฮะ
โอ้พอเจอมันก็เลยโดดกัดเลยเหรอ จับมันไงจับ จะล็อกคอพี่เขาเป็นตัวประกันเนี่ยสิมันถือมีดไว้อะ แท่งหนึ่ง แหลมๆอะ โอ้โหเนี่ยคุณตาเนี่ยก็ล็อกคอมันอยู่นะ
ส่วนลูกชายคุณตาเนี่ยก็พยายามแย่งมีดอยู่
และท่าทางของคุณตาเนี่ยก็คือ เอาแขนล็อก
นะ
ท่าทางคุณตาคือเอาแขนล็อกคอไว้แบบนี้

กัดตรงแถวนี้นะครับ